ก็ยังมาเฝ้ารอการค้นหาลูกชายอยู่นะครับ พร้อมกับได้เปิดคลิปนะฮะ
เป็นหนึ่งในผู้สูญหายเนี่ยได้ถ่ายเอาไว้เมื่อสิบแปดธันวาคม
ตอนที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าวันนั้น เกิดอะไรขึ้นครับ
รอดกันอยู่ นี่จะเห็นว่าเรือเอียงนะ ตอนที่จากก๊อตแพนกล้องไปนะฮะแล้วมีเพื่อนๆอยู่ด้วยนะครับ อืมใช่ค่ะ
นี่คืออาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมนะครับ
โอ้โหแล้วประโยคหลังอะค่ะถ้าคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปแปลว่าเรายังมีชีวิตรอดกันอยู่
โอ้โห คือตอนนี้คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกมานะฮะ ค่ะ
จากก๊อตยังเป็นผู้ที่ศูนย์หายอยู่นะครับ
ซึ่งก็ขอภาวนา ให้เหมือนกับที่ครอบครัวแล้วก็ คุณพ่อตั้งความหวังว่าจะยังมีชีวิตรอดอยู่
จากก๊อตจาตรีสุริทิติงามทองนะครับ
หนึ่งในกำลังพลที่ยังศูนย์หายนะครับ
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ตอนอยู่บนเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
ท่านผู้ชมดูที่เราทำลูกศรเอาไว้นะครับ
ที่อยู่ข้างจากก๊อตนะฮะถัดไป
นี่คือจาตรีสุภกิจที่วาลัยหรือว่าจาท็อปนะฮะ

ที่จาท็อปพูดออกมาบอกรู้ไหมเรือตะแคง
แล้วจากก๊อตก็บอกว่าถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแสดงว่าเรายังมีชีวิตรอดกันอยู่
ก่อนจะแพนกล้องไปโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะ

เอียงไปทางกราบซ้ายของเรือแล้วก็มีเพื่อนอยู่ด้วยกันหลายคนนะฮะกำลังพล
แล้วก็มีคลิปวีดีโอที่ คุณพ่อของจาท็อปหรือว่าจาตรีสุภกิจที่อยู่ใกล้ๆกับจากก๊อตเนี่ยฮะ

ตอนที่มารอฟังข่าวของลูกชายที่ยังสูญหายอยู่เหมือนกันที่ศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่ท่าเรือของบริษัทท่าเรือประจวบ
คือคุณพ่อที่เราไปเห็นเนี่ยฮะ นั่งกอดอกเหม่อลอยอยู่คนเดียวเนี่ยฮะเสื้อสีขาวแขนยาวเนี่ย
มองไปที่ท้องทะเลท้องฟ้าอันเวิ้งว้างนะครับ
ก็เหมือนที่ญาติพี่น้องของกำลังพลที่ศูนย์หายหลายคนบอกเขาไม่สามารถลงไปช่วยค้นหาได้
ถ้าเป็นป่าเป็นเขานี่จะเดินบากบั่นขึ้นไปค้นหาลูกหลานของเขาแต่ว่าเป็นทะเลไม่รู้จะไปยังไง
นี่คุณพ่อของจาท็อปนะครับ
คุณพ่อของจาท็อปนะครับบอกกับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราว่าตอนนี้สมองมันตื้อไปหมด
เพราะกังวลว่าลูกชายอาจจะยังติดอยู่ในเรือหลวงสุโขทัยหรือเปล่า
วันเกิดเหตุลูกชายบอกว่ามาราชการ แต่ไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าจะไปไหนอะไรยังไง
รู้ข่าวอีกทีก็คือเรือหลวงสุโขทัยอับปางไปแล้ว
แต่ตอนนี้ยังมีความหวังว่าลูกชายจะไม่ติดอยู่ใต้เรือ
อยากให้ลูกชายไปติดอยู่ตามเกาะต่าง
แต่อีกใจหนึ่งคุณพ่อของจาตรีสุภกิจหรือจาท็อปบอกว่าก็เตรียมใจไว้บ้างแล้ว
ซึ่งในฐานะคนเป็นพ่อภูมิใจในตัวลูกชายมาก
ลูกชายเป็นคนเรียนเก่งสอบเทียบคณะวิศวกรรมของมหาวิทยาลัยชื่อดังได้
แล้วก็มาสอบเข้าโรงเรียนชุมพลทหารเรือ
ได้รับการบรรจุประจำเรือสุโขทัยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าภูมิใจมากและนี่คือ ลูกชายคนเดียว
คุณพ่อของจาท็อปได้เปิดแชทไลน์ที่ส่งหาลูกชายให้เราดูนะครับ
แชทไลน์ของจ่าท็อปนี่นะฮะ เมื่อ สิบแปด ธันวาคมนะครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที
ส่งไปหาลูกชายไปถามว่ากลับสัตหีบเมื่อไหร่ ว่างแล้วติดต่อกลับมาพ่อด้วย
พ่อไปขนส่งของที่จันทบุรีมาหมดแล้ววันนี้
แล้วก็โทรหาอีกสองครั้งนะครับตอนยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที
ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่คาดว่า เรือหลวงสุโขทัยกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตหนักนะฮะ
และจนถึงทุกวันนี้ข้อความที่คุณพ่อส่งไปหาจาท็อป ลูกชายยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะครับ

ไปหาวันเสาร์ก่อนที่วันอาทิตย์จะมีเหตุการณ์ครับ
ผมจะโทรหาประจำนะครับ อืม ท็อปว่าไง
บอกว่าเดี๋ยวหนูโทรกลับ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูโทรกลับ
ผมพอวันรุ่งขึ้นผมโทรไปก็ติดต่อไม่ได้
แต่ท็อปไม่ได้บอกว่าวันนั้นมีคลื่นมีลมอะไรใช่ไหมครับ?
บอกว่าจะไปหนูไปราชการเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโทรกลับอืม
ก็แค่นั้น อืมไม่ได้บอกว่ามาไหว้เสด็จเตี่ยหรืออะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกบอกแค่ไปราชการครับตอนนี้คุณพ่อแอบมีความหวังไหมครับ
น้องอาจจะไปอยู่ตามเกาะตามแก่ง อ๋อ ว่าน้องอาจจะไปอยู่ตามเกาะก็ได้อืม หวังอย่างนั้นเลยครับ
แต่ทีนี้ก็ยังสงสัยในส่วนของท้องเรือครับ
วันนี้ทางเสนาธิการทหารเรือนี่ฮะท่านเห็น ทางคุณพ่อของจาตรีสุภกิจ
หรือว่าจาท็อปนั่งอยู่คนเดียวนะครับ
ท่านก็เลยเข้ามาพูดคุยเพื่อให้กำลังใจ
ในช่วงของการรอข่าวของลูกชายนะครับที่ยังศูนย์หาย